กำลังมองหาแล้วเอ๊ะเที่ยงนี้กินอะไรดี

ผมไปเจอร้านนี้โดยบังเอิญเป็นร้านรถเข็นข้างทาง

รสชาติเนี่ยเด็ดอย่าบอกใคร

คือแกงเห็ดมันมีสมุนไพรไทยอยู่ ใช่ค่ะ
ต่อสุขภาพเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน

อร่อยมากไปชมกันรวมทั้งพาคุณผู้ชมไปดู

มีเมนูง่ายแต่เต็มไปด้วยประโยชน์ต่อร่างกายมาฝากคุณผู้ชมครับ

ร้านรถเข็นข้างทางธรรมดาธรรมดาร้านนี้

เมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือแกงเห็ดครับ
อู้วววว
แกงเห็ดสูตรของป้าเกษรทำตามได้แบบง่าย
เริ่มต้นด้วยการต้มน้ำใบยะนางให้ร้อน
โดยสรรพคุณของใบย่านางก็คือช่วยสร้างเสริมภูมิต้านทานโรคในร่างกาย
พอน้ำเดือดก็ใส่เห็ดลงไปกี่อย่างก็แล้วแต่ชอบ
ตามด้วยฟักทองบวบหอมชะอมตะไคร้ใบแมงลัก
ซึ่งผักแต่ละอย่างก็มีประโยชน์แตกต่างกันไป
หลังจากผักสุกแล้วก็ตำพริกใส่เพิ่มความเผ็ด
ตามด้วยน้ำปลาร้าแบบนัวใส่น้ำปลาอีกนิดผงปรุงรสอีกหน่อย
เป็นอันเสร็จทานคู่กับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อน
แม่ทั้งหอมอร่อยและดีต่อสุขภาพจริงครับ
ที่ป้าเกษรเช่าตึกเปิดร้านขายอาหารตามสั่งมาเป็นสิบปีแล้ว
แต่โควิดทำให้ป้าไปต่อไม่ไหว
ต้องไปกู้เงินนอกระบบมาลงทุนซื้อรถเข็นขายอาหารแบบนี้แทน
หากต้นทุนกับใช้หนี้รายวันแล้วก็เหลือใช้เพียงวันละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้น
แต่ป้าก็บอกว่าถ้าไม่สู้ก็คงอดตาย
ก็คิดว่า ถ้าไม่ตายก็คงไหวอะนะ แล้วก็ถ้าไม่เป็นอะไรไปก่อน เราก็ต้องสู้อย่างนี้แหละ
กลัวไหมก็กลัวแต่ก็ทำไงได้พอกลัวจะไปนอนอยู่ในบ้านเราก็ไม่มีกิน
ทำง่ายมากมีสมุนไพรมีผักหลายอย่าง
กินเข้าไปก็มีประโยชน์กับสุขภาพป้องกันโรคกันภัยได้หลายอย่างเหมือนกัน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายที่คุณผู้ชมทำกินเองในบ้าน
แต่ว่าอย่างคุณป้าเองเขาบอกว่าวิธีการดูแลตัวเองของป้าคือกินกระชายสดใช่ไหม
ในการที่จะไปช่วยป้องกันเรื่องของไข้หวัดหรือว่าโควิดต่างก็ตาม
แต่ถ้าคุณผู้ชมอาจจะไม่ชอบทานผักหรือว่าทำกินเองไม่เป็น
อีกหนึ่งวิธีง่ายที่ตอนนี้หลายคนเขาชอบนิยมทานกันคือเรื่องของฟ้าทลายโจร
แต่หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นว่าต้นฟ้าทลายโจรมันหน้าตาเป็นแบบไหน
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พาไปดูติดตามพร้อมกันกับคุณอัญชลีสิริมั่วเลยครับ

พื้นที่โล่งที่เห็นนี้เดิมทีเจ้าของสวนนวลนรสิงห์
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
เตรียมไว้จะปลูกดอกไม้เพื่อเป็นแลนด์มาร์ค
จุดเช็คอินถ่ายภาพให้กับร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ข้างๆ
แต่ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ทำให้ร้านกาแฟปิดชั่วคราว
จึงตัดสินใจเปลี่ยนจากแปลงดอกไม้มาเป็นแปลงสมุนไพรอย่างฟ้าทลายโจรแทน
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยชาวสวนหลายคน
เริ่มที่จะหารายได้เสริมด้วยการปลูกฟ้าทลายโจรนะคะ
อย่างที่เห็นในมือนี้เป็นฟ้าทลายโจร
เพราะเมล็ดมีอายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้ว

ที่สำคัญนะคะชาวสวนบอกว่าปลูกตอนนี้ยังทันนะคะ
เพราะว่าราคารับซื้อนั้นดีมากเลยค่ะ

แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาททีเดียวค่ะ
คุณชนะนัทมั่นคงหรือคุณหนูแดงเจ้าของสวนนวลนรสิงห์บอกว่า
ที่ผ่านมาฟ้าทลายโจรที่ปลูกเองยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ดังนั้นจึงเปิดรับซื้อจากชาวบ้านและเกษตรกรจากจังหวัดต่างๆ
มีทั้งจังหวัดชายภูมิพิจิตรอุตรดิษฐ์
โดยให้ราคาสูงเท่ากับหน้าโรงงานเลยทีเดียวค่ะ
คือต้นสดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และที่ตากแห้งแล้วอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทถึง หกร้อย บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ตอนนี้ผลิตไม่ทันค่ะ
ก็เลยส่วนหนึ่งรับซื้อด้วย
รับซื้อจากวิสาหกิจชุมชนที่เขาแบบปลูกขายอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าถ้าลำพังเก็บเองไม่ทัน
ถ้าตราบใดที่ยังมีไวรัสอยู่แบบนี้นะคะ
ฟ้าทลายโจรใช้ได้ตลอด
สำหรับการปลูกฟ้าทลายโจรบอกเลยว่าง่ายมากๆ

วิธีแรกคือการเพาะต้นอ่อนลงถุงดำ
เมื่อต้นมีอายุหนึ่งเดือนจึงนำลงแปลง
ก่อนจะคลุมด้วยฟางรักษาความชื้น
รดน้ำเช้าเย็นเมื่อผ่านไปสามเดือนก็เริ่มตัดต้นได้ค่ะ
หรืออีกวิธีคือการโรยเมล็ดลงแปลงเลยทีเดียว
รดน้ำเช้าเย็นผ่านไปสามเดือนตัดต้นขายได้เช่นกัน
ที่สำคัญฟ้าทลายโจรไม่ต้องใช้ปุ๋ยและยาเลยค่ะ
สำหรับผลผลิตทั้งหมดของสวนนวลนรสิงห
ที่ปลูกเองและรับซื้อจากเกษตรกร
ทั้งหมดจะถูกส่งไปยังโรงงานผลิตยาสมุนไพร
เพื่อให้ออกมาเป็นยาฟ้าทลายโจร
ภายใต้ชื่อนวลนรสิงสมุนไพรฟ้าทลายโจร
หากใครสนใจมีต้นฟ้าทลายโจรและต้องการหารายได้เสริม
สามารถติดต่อขายต้นสดหรือต้นแห้งได้ที่เพจสวนนวลนรสิงห์
หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
ณัฐชัยเลาหบุตรถ่ายภาพ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน คุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้เมนู
กลับไปทานที่บ้านหลายอย่างเลยทั้งแกงเห็ดนี่ฮะที่มีสมุนไพรไทยหลายอย่างรวมทั้งไก่ทอดข้าวเหนียวแล้วก็น้ำตกหมูด้วยคุณผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตแบบนี้เราก็ต้อง
หนุนกันช่วยเหลือกันดูแลตัวเองกันไปแล้วก็ประคับประคองไปก่อนเพื่อให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันครับและนี่คือทั้งหมดของข่าวเด็ดเศรษฐกิจประจำวันนี้แล้วพบกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ ลองทำทานกันดูแกงเห็ดทำไม่ยากแซ่บ ฮะหมดแล้ว อร่อยมากด้วยเอามาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับ คุณทานหมดแล้วเหรอ ค่ะ